คงไม่มีใครไม่รู้จักบัวขาวบัญชาเมฆ

โดยในซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนาม
บัวขาวได้เข้ามารับบทบาทใหม่

คือการทำหน้าที่ผู้จัดการทีม

เพราะไทยยังไม่เคยได้เหรียญทองจากคิกบ็อกซิ่งในซีเกม
อีกทั้งนักกีฬาชุดนี้เป็นหน้าใหม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่เคยแข่งขันในรายการระดับนี้มาก่อน
แต่ครั้งนี้ไทยสามารถสร้างประวัติศาสตร์
ปลดล็อกคว้าเหรียญทองได้แล้ว
เบื้องหลังที่แท้จริงบัวขาวยอมรับว่า
ก่อนมาซีเกมส์รู้สึกหวั่นไหวกับการทำหน้าที่นี้
เพราะที่ผ่านมาเคยแต่ขึ้นชกเอง
แต่ด้วยความมุ่งมั่นเจ้าตัวพร้อมที่จะศึกษากติกาคิกบ็อกซิ่งอย่างละเอียด

จนนำความสำเร็จมาสู่วงการคิกบ็อกซิ่งไทย

พอเราได้มาบอกน้องหรือบอก
เราก็มาสอนมาฝึกเขาให้เป็น

แล้วก็ในระบบการชกของเขารู้
เราวันนี้เรามาถึงเหรียญทองได้รู้สึกดีใจมากครับ
ไม่ได้เรื่องง่ายเลยครับที่เราได้ผ่านมาจุดนี้ครับ

คะแนนเราเพิ่งเรียนรู้ว่ามันมันยากจริงนะครับ
ที่น้องๆเขามาได้จุดนี้เรารู้สึกว่า

ที่ทีมงานผมได้พาเขามาถึงจุดนี้ได้
แล้วก็พามาคว้าเหรียญได้ครับ
สำหรับนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทย
ใต้การดูแลของบัวขาวบัญชาเมฆ
รู้สึกเหมือนมีแรงผลักดันเข้ามา
เพราะบัวขาวถือเป็นซุปเปอร์สตาร์ของวงการต่อสู้ไทย
โดยเคล็ดลับที่ได้มาจากบัวขาว
คือสไตล์ที่ดุดันเดินหน้าแรกเข้าใส่
และทำตามแบบที่ซ้อมมาไว้
ไม่ต้องสนใจสถานการณ์กดดันต่างที่ต้องเจอ
หรือในเรื่องของกรรมการที่ตัดสินแบบค้านสายตา
เพราะชาติเจ้าภาพเวียดนามไม่ต้องการดวลกับนักกีฬาไทย

เพื่อตัดไทยออกจากการแข่งขันให้เร็วที่สุด
ก็ ก็ดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติประวัติของตัวเองนะครับ
ครับเราก็ทำให้มีกำลังใจมากขึ้นนะครับ
แล้วคู่ต่อสู้เขาน่าจะกลัวด้วยครับ
แกก็บอกว่าให้ออกอาวุธไม่หยุดครับไม่
พอครับ แม้ว่าซีเกมครั้งนี้ทัพคิกบ็อกซิ่งไทยจะคว้ามาได้เพียง สอง เหรียญทอง จากการส่งแข่งขันทั้งหมด สิบสอง รุ่น
ถือเป็นซีเกมที่ทัพคิกบ็อกซิ่งไทยต้องจดจำ
เพราะสามารถคว้าเหรียญทองแรก
ในประวัติศาสตร์ของซีเกมมาได้แล้ว
ถือเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในอนาคตต่อไป

ธนรัฐ ฟึ่งไทยกุลทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน